เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปแล้วนะคะ
เพราะว่าโอ้โหติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยเรื่องนี้

ทำร้ายสุนัขที่ชื่อว่าเจ้านมเย็น
สุนัขพันธ์บูลลี่อายุแปดเดือน
แล้วก็ทำร้ายเป็นลักษณะของการทำโทษเขาบอกแบบนี้
เพราะว่าสุนัขของเขาสนเขาอ้างแบบนี้นะ
แต่ว่าทำโทษแบบจับหัวกดน้ำ

จะได้เห็นเห็นต้นเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เขาจะมีคนแรกก่อนนะ

ไม่ใช่องค์คู่ ตัดไปกี่คู่แล้ว เป็นยังไง ต้นไม้กูทุกต้น เมื่อไหร่จะเข็ดเมื่อไหร่จะจำ

แต่ตัวเจ้าของคือสาวประเภทสองเสื้อขาว
ซึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงเดี๋ยวรอฟังนะคะ
วิจารณ์หนักมากอะอืมว่าทำไมถ้าคุณเลี้ยงสุนัขโอ้โห
มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า คือเขาบอกเขาเชื่อกันมาว่า
ถ้าสุนัขมันชอบกัดรองเท้าก็ให้เอารองเท้าตีปากอะไรอย่างนี้แต่

ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่แบบนี้
อย่างมากเขาก็แตะหน่อยให้มันอะไรอย่างนี้
แล้วสุนัขยังเป็นเด็กตัวเล็กอะแปดเดือนอะ

เรื่องนี้ก็มีการร้องเรียนไปที่มูลนิธิเกี่ยวกับการดูแลสัตว์นะคะ
ก็ติดต่อไปเพื่อให้การช่วยเหลือ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องพาเจ้านมเย็นสุนัขตัวนี้ไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
แล้วก็ได้คุยกับเจ้าของค่ะเจ้าของเขาบอกว่าก็โมโหเจ้านมเย็น
นมเย็นกัดรองเท้าไปหลายคู่ กัดถุงดินที่รื้อดินปลูกต้นไม้ในสวนหลายรอบ
ก็เลยต้องสั่งสอนกัดรองเท้าใช่ไหมเอารองเท้าตีปาก
ถุงดินใช่ไหมเอาถุงดินทุ่มใส่
เขาอ้างว่าก็ต้องการแค่สั่งสอนไม่ได้มีเจตนาทารุณสัตว์
หมามันจะรู้ไหมใช่ไหม
ส่วนรองเท้าที่ภาพออกไปที่ดูหดเราก็ไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดนึกออกไหมคะ
เราก็ตีตรงปากเพราะว่าน้องอะกัดรองเท้าอะหลายคู่แล้วเราก็
เราไม่ได้เป็นคนที่มาถึงตีหมาเลย
หนึ่งก็คือปล่อยสอนสองคือ เหมือนคนเลยค่ะบิ้วก่อน
แต่ว่าพอพอครั้งหนึ่งสองครั้งครั้งที่สามเราถึงตี
คือไม่รู้ว่าใครถ่ายคลิปหรือว่าใครเผยแพร่

เขาบอกว่าคุณต้องพาสุนัขเนี่ยมาที่โรงพยาบาลสัตว์ ใช่

เจ้าของก็เลยบอกว่าคือเขารักสุนัขของเขา

เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีการนำสุนัขของเขา
ไปให้คนอื่นเลี้ยงดูแทน
เขายังอยากเลี้ยงต่อเจ้าของเขาบอกแบบนี้นะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเรา
ก็ติดต่อไปที่เจ้าของสุนัขนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเจ้าของสุนัขได้ไปพบ
ตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีตั้งแต่เช้า
ก็ไปแสดงตัวว่าเป็นคนในคลิปจริง

แต่เรื่องนี้เป็นคดีอาญาเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
ตำรวจบอกว่าต้องทำสำนวนส่งฟ้องนะคะ
ต้องให้สารพิจารณาว่าคุณมีวุฒิภาวะ
ที่จะเลี้ยงสุนัขต่อไปได้หรือเปล่า

ก็เข้าใจว่าเหมือนกับทางมูลนิธิ
จะสามารถรับเจ้านมเย็นดูแลเอาไว้
เพื่อรอการพิจารณาของศาลนะคะ
เจ้าของเองบอกว่าเจ้าของสุนัขอะนะ
บอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
แต่ก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์
เจ้าของสุนัขบอกว่าขอรับผิดชอบทุกอย่าง
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเจ้านมเย็น
แต่ที่ทำไปเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาเลี้ยงดูเจ้านมเย็นมาอย่างดี
กินของดีนอนห้องแอร์ด้วยกัน
ตามคลิปเนี่ยพอทำโทษเจ้านมเย็นเสร็จ
จริงแล้วก็โอเจ้านมเย็นนะเอาไปโอต่อ
แล้วก็บอกนะคะว่าตอนนี้ได้รับแจ้งจากทางกรมประสุทธิ์
ว่าจะมารับเจ้านมเย็นไปดูแล
เพราะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจดูแลได้เพียงหน่วยงานเดียวตามกฎหมาย
ที่ห้ามไม่ให้เจ้าของหรือหน่วยงานอื่นสัมผัส
กระทำการสิ่งใดจนกว่าสารจะพิจารณาเสร็จสิ้น
ใจสลายที่จะไม่ได้อยู่กับเจ้านมเย็นแล้วเธอร้องไห้
หรือฮะ หนูหนูพูดตรงๆเลยพี่ว่าตอนนี้ใจสลายมากหนูว่าพอ
ในบ้าน ก็คุยตลอดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะไม่ ครับ
ครับ เดี๋ยวตอนแม่จะหาที่ที่ดีที่สุดให้หนู แล้วหนูก็มีการคุยกับกับกับทาง The Voice ครับ พี่เก๋ว่าพี่เก๋จะดำเนินคดีหนูยังไงก็ได้ แต่ว่า หนูขอร้องได้ไหมหนูอยากให้หนูแบบอยู่ที่ที่แบบดีอะไรเงี้ยหนูอยากไปส่งด้วยตัวเอง
พนักงานสอบสวนต้องดำเนินคดีแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ต้องให้ศาลสั่งว่าเจ้าของสุนัขคนนี้ยังสามารถที่จะเลี้ยงสุนัขได้หรือเปล่า

แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยต้องเป็นกรมประสุทธิ์ที่มาดูแล
เธอก็เลยมาจากชนบุรีมากรุงเทพเลยมาที่มูลนิธิ
แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นกรมประสุทธิ์ที่มีอำนาจหน้าที่นะคะ
ในการดูแลในเบื้องต้นก่อนที่ศาลจะมีการตัดสิน
เจ้าของก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับชนบุรี
ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจด้วย ครับ สุดท้ายก็ต้องรอให้ศาลท่านบอกนะครับว่า
ยังสามารถที่จะเลี้ยงสุนัขได้หรือเปล่าด้วยพฤติกรรมต่างที่เกิดขึ้นนะ